ส่วนที่จังหวัดพัทลุงผู้ชายคนหนึ่งค่ะลักษณะก็คือการไปเข้าเข้าไปหาของป่าอยู่ในป่าเนี่ยนะคะ
จะไปเอาน้ำพึ่งและรังพึ่งเนี่ยมันอยู่ที่หน้าผาสูงลักษณะภูเขาเป็นภูเขาเล็กแบบนี้
แต่แต่ละจุดเนี่ยมันเป็นหน้าผาหินแบบนี้จะต้องปีนขึ้นไปค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ไปเป็นลมอยู่ตรงหน้าผาและแถมถูกพึ่งต่อยด้วยนะคะ
ลงมาไม่ได้เจ้าหน้าที่ต้องปีนเขาขึ้นไปช่วยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทธลุงได้รับแจ้งมีชาวบ้านค่ะ
ปีนหน้าผาไปหาน้ำพึ่งแล้วเกิดเป็นลมติดค้างอยู่บนยอดเขา
หินบ่อลาในพื้นที่ตำบลพนมวัง เจ้าหน้าที่ระดมกำลังไปเลยค่ะ
ต้องใช้ความชำนาญพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปีนเขา
ไต่เขาไปพร้อมอุปกรณ์ค่ะ เมื่อไปถึงพบว่าคนที่เป็นลมติดอยู่บนยอดเขา
ชื่อว่าในเอื้อนชูตรีอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
อกจากเป็นลมแล้วยังถูกพึ่งต่อยเป็นสิบตัวนอนอยู่บนหน้าผา
เกือบจะถึงยอดเขาอยู่แล้วค่ะและความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่
ยากลำบากภูเขาลูกนี้สูงนะเก้าสิบหกเมตร
สภาพเป็นเขาหินเป็นหน้าผาเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้วิธีปีนขึ้นไปจนถึงตัวในเอื้อน
แล้วก็ใช้เชือกผูกร่างของในเอื้อนติดกับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง
โรยตัวลงมาคู่กันความสูงที่โรยตัวลงมาสิบห้าเมตรค่ะ
จากการตรวจร่างกายพบว่าในเอื้อนอ่อนเพลียตามร่างกายมีร่องรอยถูก
พึ่งต่อยเป็นสิบสิบ โดยการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ต้องเดินลัดเลาะลงมาจากเขาที่มีความลาดชันกว่าจะนำตัวลงมาได้
ใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะคือนอกจากมันจะเป็นหน้าผาละ
แล้วเอาตัวในเอื้อลงมาจากหน้าผามันจะต้องมาเจอพื้นที่แบบนี้อีก
ที่เป็นทางลาดชันเนี่ยต้องดึงตัวลงมาอีกจากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าก่อนเกิดเหตุในเอื้อน
ไปกับในหมีค่ะเพื่อนบ้านไปขึ้นเขาหาน้ำพึ่ง
ต่อมาหน้ามืดเป็นลมเพราะอากาศมันอบอ้าวในหมีที่ไปด้วยก็เลยรีบปีนลงมาจากภูเขา
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยนะคะชาวบ้านบอกอีกว่าในเอื้อนมีความชำนาญในการปีนภูเขาลูกนี้
เนื่องจากจะปีนไปหาน้ำพึ่งป่าบ่อยโดยเฉพาะช่วงหน้าแรง
ทำให้เขามีรายได้จากการขายน้ำผึ้งอย่างเดียวเนี่ยปีละเป็นแสน
แต่ว่าอากาศไม่เอื้ออำนวยมันร้อนช่วงนี้ค่ะ